เพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครที่รอจะดูร้านอาหารเด็ดเนี่ยนะ
พลาดไม่ได้ผมมีมานำเสนออยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
เขาว่ากันว่าใครที่เคยไปภูเก็ตแล้วไม่ได้ไปร้านนี้
เหมือนกับว่าไปไม่ถึงที่จังหวัดภูเก็ต
นั่นก็คือร้านโกสง
โอ้มีอะไรเด็ดบ้างแล้วอยู่ตรงไหนของภูเก็ต

ถ้ามาภูเก็ตนะ ลองมาหากระทรงดู หากมาภูเก็ตแล้วไม่ได้สัมผัสน้ำทะเลก็เหมือนมาไม่ถึง แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด ก็คืออาหารอร่อยๆฝีมือโกซง อดีตเชฟภัตตาคารชื่อดังที่ผ่านมาแล้วหลากหลายครัวทั่วไทย
โกซองคนโบราณ ร้านดังหลังตลาดเทศบาลเมืองภูเก็ตที่โด่งดังไปเจ็ดย่านน้ำ ในฐานะร้านเก่าแก่และอร่อยเลิศ
เปิดร้านมานานกว่า สามสิบหก ปีค่ะ ยืนผัดยืนต้มกันอยู่ที่นี่ทุกวัน ตั้งแต่เช้าถึงเย็นทำทุกหน้าที่ ตั้งแต่จ่ายตลาด เตรียมของพ่อครัวไปจนถึงคิดเงิน
มีกระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่าย มีแกงส้ม มีหอยเชลล์สี่หกศูนย์ครับ
ผู้ช่วยคนสำคัญของโกสงก็คือป้ากั๊กผู้เป็นภรรยาคนนี้นี่เอง
ส่วนเรื่องทำเลที่ตั้งไม่ใช่ปัญหา เพราะสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าก็คือเมนูอาหารกว่าร้อยเมนู
เด็ดขายดีก็มีไข่เจียวปูหมูสองใจ
รวมถึงเมนูไทยยอดนิยมอย่างแกงส้มปลาจาระเม็ดยอดมะพร้าวอ่อนใส่ไข่ปลาก้อนใหญ่
จัดเต็มเครื่องแกงรสจัดจ้านตามแบบฉบับปากใต้แล้วก็ปลาสดชิ้นโตที่โกสงเลือกเองกับมือทุกวัน
แกงจืดเต้าหู้หมูสับต้มบ๊วย รสชาติใหม่ๆที่อยากให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลอง
รวมถึงเมนูที่ลูกค้าเป็นคนคิดให้อย่างนารีหลงกรุง รสชาติคล้ายผัดผงกะหรี่แต่มีความจัดจ้านกว่า
กุ้งตัวโตลูกค้าสามารถเลือกไซส์ได้เองโกเขาคิดราคาตามน้ำหนักจ้า
มาถึงเมนูไฮไลท์อย่างข้าวผัดผู้จัดการเมนูนี้ลูกค้าตั้งชื่อให้เช่นกันค่ะ
รสชาติเผ็ดร้อนหอมกลิ่นเครื่องเทศเพราะข้าวที่ผัดกับเครื่องคั่วกลิ้งปลา
เม็ดพริกไทยอ่อนใบมะกรูดกระเทียมโรยหน้าด้วยหมูกรอบและกุญเชียง
เครื่องแน่นขนาดนี้จัดให้เป็นเมนูเด็ดประจำร้านไปเลยจ้า
แต่ถ้าหากมาถึงร้านโกสงแล้วไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไหนบอกเลยว่า
สั่งเมนูเดียวไม่เคยพอเพราะอร่อยทุกอย่าง
ผมเป็นคนเชียงใหม่เนาะแล้วก็หน้าร้อนนี่ผมก็มาเที่ยวนี้สัก สี่ห้า วัน
ก็เลยถามเพื่อนว่าเอ๊ะมาถึงภูเก็ตต้องมีสักร้านที่อร่อยนะ
เขาบอกเออเออลืมไปลืมไปร้านนี้ร้านนี้ชื่ออะไรนะโกซง
อย่างแรกที่ต้องกินนี่คือไอ้กุ้งพริกเกลือ อย่างที่สองนี่หมึกทอดกระเทียม

วันนี้มากินก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้มากิน
ร้านเก่าแก่สไตล์โกสงคนโบราณ
แต่รสชาติถูกใจทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่า
เอาใจทั้งคออาหารไทยแล้วก็อาหารจีน

อะ บอกหน่อยค่ะโกว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ตลาดสดเทศบาลเมืองภูเก็ต
เปิดทุกวันรอลูกค้าทุกวัน